ไฟไหม้กองใบอ้อยข้างโรงงานน้ำตาลที่สุพรรณบุรี
วันนี้วันที่สามแล้วเห็นภาพมันน่ากลัวใช่ไหมคะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องพลิกกองใบอ้อยที่โดนเผาข้างล่างเลยนะ
เอาขึ้นมาด้านบนไม่ให้ข้างในเนี่ยมันเป็นความร้อนระอุ
แล้วก็ถือว่าควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัดแล้ว
ฝุ่นควันต่างก็จางลงไปแล้วนะคะ

บอกว่าถ้าเกิดมีฝนตกลงมานี่น่าจะช่วยได้นะคะ

โดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคห้ากรมควบคุมมลพิษเนี่ย
ตอนนี้จุดที่ใกล้เคียงจุดที่เกิดเหตุ

ส่วนชุมชนโดยรอบรัศมี ห้าร้อย เมตร จนถึง ห้า กิโลเมตร
ค่าฝุ่นยังปกติอยู่นะคะ